พาไปดูเหตุการณ์จากต่างประเทศกันบ้างดีกว่า
ไปดูความพยายามและทำไปได้ของหนุ่มคนนี้
เขาพยายามจะลักลอบหลบหนีเข้าประเทศทำยังไงไปดูกันค่ะ
โอ้ อืม เฮ้ย โอ้โห คุณกระเป๋าใบเล็กมาก
ซีเรียสเล็กมากจริงคือคือเคยมีการพูดเล่นๆนะ
เอ้ยเอาเราใส่กระเป๋า ไปด้วยสิ่ ทำจริงค่ะคนนี้ใช่ใช่ใช
ได้แรงบันดาลใจจากแบบเอ่อการพูดตอนเด็ก ๆ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
แต่ทำได้แล้วทำจริงนะคะ
นี่คือคนที่ค่อยๆโผล่มือออกมาก่อนจากซิป
ยืดแขนโผล่ศีรษะแล้วก็ลุกเดินออกมาจากกระเป๋าเดินทางค่ะ
แถมยอมอุดอู้อยู่ในนั้นนานเลยทีเดียวนะคะ
โดยเขาขึ้นรถไฟข้ามประเทศจากอิตาลีมาชายแดนสวิส
สาเหตุเพราะต้องการจะหลบหนีเข้าประเทศ
ปรากฏว่าพยายามแล้วอุตส่าห์ทนมาตั้งนาน
โชคชะตาไม่เข้าข้างค่ะยังไม่ทันถึงที่หมาย
กลับโดนตำรวจจับได้ซะก่อน
ขณะที่ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นี้นะคะก็อัดคลิปแล้วก็นำมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์
บอกว่าแม่ทำไปได้ ซึ่งตามรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ
ระบุว่าชายหนุ่มผิวสีคนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวประเทศเอริเทรียนะคะ เป็นประเทศทางตอนเหนือของแอฟริกาตะวันออก
ตำรวจจับกุมชายคนนี้ได้ช่วงเย็นวันที่ สี่ กรกฎาคม ที่ชานชาลาของสถานีรถไฟในเขตเชียโซนะคะ
ต่อมาก็ได้ส่งตัวกลับไปให้ทางการอิตาลี เนื่องจากชายคนนี้เนี่ย
ไม่ยื่นความประสงค์ที่จะขอลี้ภัยมาอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ
ตำรวจยังบอกด้วยว่าเจอแบบนี้ถึงกับอึ้ง
จนต้องออกปากว่านี่เป็นครั้งแรก
ที่ได้เห็นคนใช้วิธีซ่อนตัวอยู่ในกระเป๋า
เพื่อจะลักลอบเข้าประเทศนะคะ
ที่ผ่านมาเคยมีแต่เจอคนเข้าไปซ่อนอยู่ในกระโปรงรถ
กระเป๋าเดินทางเนี่ยพื้นที่แคบกว่ากระโปรงรถมาก
ไม่รู้อดทนอยู่ในนั้นได้ยังไงค่ะ อืม
อุตส่าห์ทนมาตั้งยาวนะ สุดท้ายอืม
จริงนะเกาะล้อเครื่องบินดิฉันว่าโหดแล้วนะ

อันนี้โหดกว่า ก่อล้อเครื่องบินมีจริง ก่อล้อเหรอ มี

มันมันสู้ไม่ได้ร่างกายมันไม่ได้ปรับ

และคนที่รอดลงมาจนถึงพื้นและเข้าประเทศได้ก็มีค่ะ
คือปัญหา เรื่องของผู้ลี้ภัยผู้อพยพมันเป็นปัญหาใหญ่ มีจริงๆ

เขามาจากประเทศที่มีสงครามประเทศที่มีปัญหาเขาก็ไม่อยากอยู่แล้ว

แต่บางทีวิธีการขอลีภัยเนี่ยมันยาก

ก็มีเห็นภาพการหลบหนีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
คือเขาใช้คำว่ายอมไปตายเอาดาบนะ

เพราะว่าอยู่ที่นั่นก็จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นประเทศที่มีสงครามกลางเมืองวุ่นวายจริง
แต่ประเทศที่รับผู้ลีภัยรับผู้อพยพเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน
คือมันเลยกลายเป็นปัญหาทั้งสองฝ่ายมันเป็นปัญหาที่แก้ยากตอนนี้
ต้องร่วมมือกันต้องร่วมมือกันจริงตอนนี้
สภาพยุโรปเองก็ต้องร่วมมือกันในการรับมือกับปัญหานี้อยู่ด้วย